ยินดีด้วยกับคนถูกหวยและก็ต้องส่งกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่อง
กับคนที่งวดนี้พลาดไปอย่างเราสองคนนะจ๊ะ
เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนคนถูกหวยอยู่ที่นั่นนะคะ
ไม่หยุดไม่หย่อนจริงเพราะว่าอย่างที่ไทยรัฐทีวีของเรานำเสนอไปนะวันนี้
ออกสลากผลรางวัลกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะหลายคนก็ดีใจกันไป
มาเช็คกันหน่อยในวงการบันเทิงของเรานะคะ
คนไหนดวงดีรับทรัพย์เห็งปังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
งวดนี้แหละแล้วก็มีใครบ้างที่ไปไม่ถึงฝันนะคะ
เริ่มกันที่คนดวงเฮงกันก่อนดีกว่าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มเป๊กวงซิลนะจ๊ะ
เฮียแกเนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่หกถูกไปแบบเ
จ้าอันนี้เขาลงเอาไว้นะจ๊ะให้ได้ต้องแบบว่าอิจฉากันเล่น
แล้วก็ต้องเสียใจกับเพื่อนเฮียคนข้างด้วยนะคะ
พิธีเจ็ดเซตเตอร์ที่นานทีดิฉันจะได้เห็นลูกตาจริงของเขา
ปกติใส่แต่แว่นดำเออนี่นะคะก็ดูกันไปนะคะ
แววตาของคนที่พลาดพลั้งและเสียใจในงวดนี้
ตามมาด้วยนักร้องลูกทุ่งหุ่นเชฟบะพี่ฮายอภพรของเรานะคะ
ดูท่างวดนี้ดวงแป๊กอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
เพราะว่าเจ้าตัวโพสต์ภาพข้อความบอกแล้ว
มันไม่ง่ายเลยที่จะห้ามใจไม่ให้ซื้อหวย
เอาจริงนะคะก็น่าจะโดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ต่อกันที่เจ้าเก่าเจ้าประจำพี่มนต์สิทธิ์คำซอยนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ก่อนวันสลากินแบ่งรัฐบาลออก
คือแกเนี่ยทุกงวดเลยนะชอบโพสต์ลงมา

ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกรางวัลสักกระใบนะคะ
โชว์ใบที่ถูกที่ไม่ยอมโชว์ให้โลกโซเชียลเห็นวันแรกหรือเปล่านะคะ

คือสมมุติเขาซื้อสิบใบเขาก็โชว์แค่
แล้วพอท้ายที่สุดคนก็คิดว่าเขาไม่ถูก

นะคะก็ดูเป็นวิจารณญาณนะคะก็พิจารณาเลยกันนะคะ
แล้วเลขไหนงวดนี้ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่นะจ๊ะ